นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่เด็กชายวัยเจ็ดขวบ
ถูกทิ้งกลายเป็นศพเปลือยกาย
อยู่ภายในห้องน้ำที่แฟลต์แห่งหนึ่งที่เทศบาลนครสงขลา

แม้จะจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยไว้และเจ้าตัวเขาปฏิเสธ
แต่ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานยืนยันในการมัดตัวได้
มาดูช่วงเวลาในการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยกันหน่อยนะครับ
นี่แหละครับเป็นภาพขณะที่ตำรวจสภหาดใหญ่นะครับ
คุมตัวผู้ต้องสงสัยก็คือนายกันตะพงศ์อายุ ยี่สิบหก ปี
ไปที่ห้องพักที่เกิดเหตุนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านเองตะโกนสาบแช่งด้วยความโกรธแค้น
เพราะว่าทำกับเด็กได้ลงคออย่างนี้นะฮะ
โดยนายกันตะพงพักอาศัยอยู่ภายในห้องพักหมายเลขสิบสาม
แฟลตหันศาตึกหนึ่งซึ่งเป็นตึกเดียวกัน
กับที่พบศพของเด็กชายฟิสตรีอายุเจ็ดขวบ
ในสภาพนอนคว่ำไม่สวมเสื้อผ้า
ภายในห้องน้ำของห้องหมายเลข๓๑
ซึ่งเป็นห้องว่างและไม่มีผู้พักอาศัยเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าเด็กถูกฆาตกรรม
ลำคอมีรอยเขียวช้ำคาดว่าถูกบีบคออย่างแรงนะครับ
มีเลือดออกที่ปากที่ศีรษะมีบาดแผล
คล้ายกับถูกโขกกับพื้นแล้วก็มีรอยขวนบริเวณหน้าอกด้วยนะครับ
แล้วก็พบรอยรองเท้าของผู้ใหญ่ภายในห้องน้ำ
แล้วก็ในห้องแห่งนั้นนะฮะเดินเข้าในห้อง
เหมือนนำศพที่ฆ่ามาจากที่อื่น
แล้วเอามาทิ้งไว้ในห้องน้ำในแฟลต์แห่งนี้
แล้วก็ห้องถูกล็อกกุญแจ จากเดิมที่ไม่ได้ล็อกไว้เลยนะครับ
ปรากฏว่าถูกล็อกกุญแจไว้ด้านนอก
ขณะที่จากการตรวจค้นภายในห้องพักหมายเลข สิบสอง
ของนายกันตะพงศ์ผู้ต้องสงสัย
ไปพบคราบเลือดอยู่กลางห้องด้วยนะครับ
แล้วก็มีรอยเช็ดทำความสะอาดใหม่

ที่สามารถใช้ไขแม่กุญแจที่เอาไปล็อกไว้ที่ห้อง สามสิบ
อกจากนี้ยังพบเศษชิ้นเนื้อในซอกเล็บของผู้ต้องสงสัย
นะฮะถ้าใช่เนี่ยมันเป็นหลักฐานมัดสำคัญมากๆนะครับจากการสอบสวน
ทราบว่าวันที่น้องฟริสตี้หายตัวไป
ก็คือช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์นะฮะ ค่ะ
น้องไปเคาะประตูเรียกเพื่อนเพื่อนวัยเดียวกันนี่แหละครับ
ที่ห้องอยู่ติดกับห้องของผู้ต้องสงสัย
เคาะเรียกเพื่อนสองรอบแต่เพื่อนออกมาไม่ได้
เพราะว่าเพื่อนเนี่ยก็
พ่อแม่เนี่ย ล็อกไว้ เขาล็อกไว้

ล็อกประตูทิ้งไว้ล็อกประตูไว้นะครับ
ทีนี้ครับหลังจากนั้นเอง
เพื่อนได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้อง
เหมือนถูกปิดปากแล้วก็ร้องสองครั้ง

นี่คำให้การของเด็กในห้องนะเพื่อนของน้องฟริสตี้นะฮะ
โดยน้องฟริตตี้อยู่ที่แฟลต์ห้า
แต่มักจะมาเล่นกับเพื่อนคนนี้อยู่ที่แฟลต์หนึ่งเป็นประจำ
พ่อแม่ก็อนุญาตไงให้มาหาเพื่อนคนนี้ได้

แต่เมื่อช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ผ่านมาปรากฏมาเรียกเพื่อน
เพื่อนออกจากห้องไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
ส่วนห้องหมายเลขสามสิบเจ็ดที่พบศพนั้นนะครับ
อยู่เหนือห้องหมายเลขสิบสามของนายกันตะพงศ

ซึ่งบนประตูหน้าห้องของนายกันตะพงศ์เนี่ยนะฮะ
มีแม่กุญแจขนาดใหญ่พันด้วยผ้า
ด้านในห้องมีกองผ้าจำนวนมาก
อยู่ห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำอยู่หน้าห้องน้ำนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่านายกันตะพงศ์เนี่ย
คล้ายกับคนที่มีอาการป่วยทางจิต
มักจะเหม่อลอยยืนคุยคนเดียว
ก็นั่งเฝ้าบันไดทั้งวันเลยครับ

แล้วก็เสพยาเสพติดอย่างหนักด้วย
มักจะมีพฤติกรรมทำให้หวาดกลัว
เช่นเคาะตามห้องต่างภายในแฟลต์นี้นะฮะ
หรือไม่ก็มาขอของมาขอนั่นขอนี่
เดินไปเดินมาในแฟลต์เป็นประจำนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหพอรู้ข่าวว่าน้องฟริตตี้เสียชีวิต
ตัวนายกันตะพงศ์เนี่ยยังเดินมาถามชาวบ้านว่า
กินข้าวหรือยังเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

แล้วก็เห็นว่าหิ้วถังใบหนึ่งลงจากแฟลตไปด้วย
แต่ว่าตอนเกิดเหตุไม่มีใครได้ยินเสียงอะไร
แม้แต่เสียงร้องของเด็กเลย นะฮะ
ตำรวจก็เค้นสอบนายกันตะพงศ์เครียดเลยนะครับ
แต่นายกันตะพงศ์ไม่ยอมรับสาภาพ

เมื่อตำรวจลองพูดถึงเรื่องของผีเด็ก

คือสะดุ้งขึ้นมาเลยนะ สะดุ้งขึ้นมาเลย
ตำรวจก็แกล้งพูดถึงเรื่องของผีเด็กผีเด็กเนี่ยนะฮะ

แล้วทีนี้พอตำรวจถามย้ำเดี๋ยวก่อนถามจริงถามจริง
อันนี้เขาไม่ตอบคุณเฉยไปเรื่องอื่นเลย

คือตำรวจเค้นสอบปากคำจนตำรวจก็เครียดเอง

ตอนนี้ต้องรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างอย่างละเอียดด้วยนะครับ
เหลือเพียงเสื้อผ้าของน้องฟริตตี้ที่ใส่ก่อนเสียชีวิต
เพราะว่าตอนน้องพิตตี้ที่ไปพบศพเนี่ย

ตำรวจพยายามค้นหาหลักฐานตรงนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นป่าย่าข้างหลังแฟลต
หรือที่อื่นที่อาจจะถูกนำเสื้อผ้าไปทิ้ง
และการที่ชาวบ้านให้การนะครับเห็นนายกันตะพงศ์เดินลงจากแฟลต
แล้วก็หิ้วถังอะไรสักอย่างไปเนี่ย
ก็ต้องตรวจสอบเรื่องนี้ต่อนะครับ

ผลการตรวจสอบและหลักฐานต่างน่าจะมัดแน่น
โดยเฉพาะเรื่องของลูกกุญแจดอกกุญแจ
ที่สามารถไปไขแม่กุญแจห้องที่ขังเด็กไว้ได้

ก็จะยืนยันได้แน่ชัดว่านายกันตะพงศ์เนี่ย

ชิ้นเนื้อที่อยู่ในซอกเล็บอันนี้ก็รอผลอยู่

ห้องทิ้งศพนะฮะส่วนห้องนายกันตะพงศ์หมายเลขสิบสาม
หลายคนเอาไปโยงเรื่องของเลขอาถรรพ์เหมือนกัน
ครับ สลดใจจริงข่าวนี้นะคะ